สุดอีกล่าสุดหนึ่งก็คือจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ต้องไปถามเกี่ยวกับรายละเอียดขั้นตอนต่างค่ะ
โดยทางทีมข่าวก็ได้สอบถามทางด้านในสมศักดิ์เทพสุธิน

ที่กระทรวงไปดักรอเพราะว่าทีมข่าวของเราต้องไปที่นิติวิทย์นะนิติวิทยาศาสตร์

ใช่ค่ะก็ถามถึงเกี่ยวกับการหาความกระจ่างในคดีของคุณตังโมนี่แหละ
คือตอนนี้ร่างของคุณตังโมอยู่ในการควบคุมดูแล
ของทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
แล้วเมื่อวานมีครอบครัวก็มีการย้ายศพมา

ก็มีการมอบหมายให้ทางว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
เลขานุการรัฐมนตรีเป็นคนทำหน้าที่
ไขข้อข้องใจไขให้เกิดความกระจ่าง
เพราะว่าท่านก็มีความรู้ด้านกฎหมาย
ส่วนเรื่องของการผ่าในรอบสองเนี่ยนะคะ

ว่าจะต้องเป็นไปตามระเบียบของกระทรวง

ทั้งกับคนตายแล้วก็ครอบครัวด้วย
บทบาทของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะก็ต้องทำให้เกิดความยุติธรรมสูงสุดไม่สามารถทำตามใจคนใดคนหนึ่งได้
แล้วก็ต้องทำเพื่อสังคมส่วนรวมให้เกิดความสบายใจ ถ้าอะไรที่มันขัดแย้งเนี่ยรัฐมนตรีบอกว่าจะไม่ทำเด็ดขาด ส่วนประเด็น
ที่ทางครอบครัวอยากให้คุณหญิงหมอ
ได้เข้าไปร่วมสังเกตการณ์ในการผ่าชนะสูตรรอบสอง
ถ้าเกิดสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เชิญไป

ว่าจริงอยากให้ทุกฝ่ายคุยกัน

ทุกอย่างจะได้จบลงด้วยความถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงรัฐมนตรีหน่อยนะคะ

มันตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ

แล้ว มีปัญหาก็แสดงว่า
วิชาการมันยังไม่เที่ยงสิใช่ไหมครับ
ถ้าวิชาการมาเที่ยงตรงแล้วใครมาดูก็ได้

มันมีปัญหาผมว่าทุกคนก็

ไม่ลุกล้ำจนจนเกินไปผมว่าก็จบ
ไม่ว่างานนี้หรืองานไหนต้องทำให้ให้ดีให้เร็วตรงไปตรงมา
เพราะว่า เราไม่อยากให้ ผู้คนทั้งประเทศ กังวล
ครับ อะไรที่คลายกังวลได้เราทำนะครับ